เพราะด้วยความเป็นห่วงสภาพอากาศในบ้านเรา
ตอนนี้โอ้โหฟ้าร้องคลืนคืนตั้งแต่เช้าในพื้นที่กรุงเทพ
พื้นที่จังหวัดอื่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ต้องระมัดระวังอากาศที่แปรปรวนนะฮะ
นี่เตือนกันก่อนเลยนี่เป็นภาพของเช้าวันนี้
ฝนตกในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ลักษณะอากาศที่แปรปรวนแบบนี้นะครับ
ก็จะเกิดขึ้นวันนี้และวันพรุ่งนี้
เพราะตอนนี้คุณเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ
คาดการณ์ว่าต้นเดือนหน้าก็คือเดือนพฤษภาคม
อีกสองวันจะถึงเดือนพฤษภาคมแล้ว
ก็จะกลายเป็นฤดูฝนแล้วนะครับ
ทีนี้ครับสภาพอากาศในบ้านเราที่บอกว่าแปรปรวน
เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม
ทางภาคอีสานและภาคเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้
อันนี้ปัจจัยแรกแล้วนะคืออากาศเย็นจากจีน
ส่วนปัจจัยอีกอย่างก็คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
นำความชื้นจากทะเลขึ้นมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ทำให้วันนี้และก็พรุ่งนี้นะครับสภาพอากาศบ้านเรา
ก็จะมีฝนตกกระจายตัวทั่วประเทศ
มากถึงร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

คือเหนืออีสานแล้วก็กลางเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ ส่วนตะวันออกใต้แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หกสิบใช่ฮะ

เช้าตรู่ก็ตกแล้วนะฮะช่วงบ่ายก็บางทีอาจจะตกหนักเลยนะครับ
แล้วก็ในช่วงที่มีอากาศแปรปรวนแบบนี้
การก้าวเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะคุณ
มันจะเกิดเรื่องหนึ่งที่เราต้องเตือนกันเลย
นั่นก็คือเรื่องของฟ้าผ่าที่พบบ่อยมาก
ในช่วงรอยต่อเปลี่ยนผ่านฤดูร้อนสู่ฤดูฝน

ฟ้าร้องโครคลืนคลืนเสียงดังจนหลายคนตกออกตกใจนะฮะ
คือจะเป็นช่วงที่มีอากาศแปรปรวนแล้วก็มีฟ้าผ่ามากที่สุดนะครับ
เพราะอะไรคุณกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ
ฟ้าผ่าเกิดจากลมในก้อนเมฆเสียดสีกันอย่างรุนแรง
ภายในก้อนเมฆก้อนใหญ่นั้นจนเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตภายในก้อนเมฆ
ทีนี้ครับมันต้องหาทางปล่อยพลังคุณ
โอ้โหพอในนั้นมันมีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นในก้อนของมัน
ก็ต้องหาทางในการปล่อยพลังหรือเรียกว่าถ่ายเทประจุไฟฟ้า
จากก้อนเมฆหนึ่งไปยังอีกก้อนเมฆหนึ่ง
ทีนี้มันก็เลยเรียกว่าฟ้าแลบนะครับ
แต่ถ้าก้อนเมฆนั้นนะคุณมันไม่สามารถถ่ายเทพลังไปสู่อีกก้อนเมฆหนึ่งได้
มันจะกลายเป็นฟ้าผ่าลงมายังพื้นดิน
คือเหมือนไม่มีเพื่อนก้อนเมฆอยู่ข้างคุณ
ไม่รู้จะปล่อยพลังไปที่ไหนก็เลยปล่อยพลังลงสู่พื้นดินนะครับ
ดังนั้นนะครับก็เลยมีการเตือนไม่ให้ประชาชนอยู่ในที่กลางแจ้ง
แล้วก็ใต้ต้นไม้ใหญ่ในช่วงที่มีอากาศแปรปรวนจากพายุฝนฟ้าขนอง
เตือนกันไว้นะฟ้าร้องฟ้าผ่าน่ากลัว
เรานำเสนอข่าวที่มีฟ้าผ่าลงมาทำให้มีคนบาดเจ็บเสียชีวิตกันเยอะนะครับ
สำหรับปีนี้ฤดูฝนจะมาไวกว่าปกตินะครับจากปรากฏการณ์ลานีย่า
ซึ่งคาดว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนในเดือนหน้าเดือนพฤษภาคมนะครับ

เกษตรกรควรวางแผนในการเพาะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต
ก่อนจะถึงฤดูน้ำหลากด้วยนะครับ
เอามาเป็นเรื่องแรกเลยในการเตือนประชาชนทั่วทั้งประเทศเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็รายงานสภาพอากาศเข้ามาได้นะคะ
ที่บ้านคุณผู้ชมจุดไหนพิกัดไหนเป็นยังไง ครับ